ตอนนี้ไม่มีงานไม่มีเงินหอบลูกหอบภรรยาแล้วก็ไปนอนอยู่ที่สุรินทร์

อืมคือเขาถูกเลิกจ้างตอนนี้ไม่มีงานไม่มีเงิน
หอบลูกหอบภรรยาแล้วก็ไปนอนอยู่ที่สวนลุมพินีค่ะ
ก็บอกว่าก็ไปรอความช่วยเหลือจากคนใจดีคนใจบุญที่ไปแจกจ่ายข้าวสารอาหารแห้งอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น
แล้วก็เนี่ยมีคนไร้บ้านไปนอนกันเยอะเลยนะคะ ดูบรรยากาศนะคะเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีคนไปแจกข้าวทั้งเช้าทั้งเย็นนะตรงจุดเนี้ย
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับในหลิวอายุสี่สิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ
พาภรรยาพาลูกไปปักหลักอยู่ตรงนั้นเลยที่สวนลุม

หลิวบอกว่าก่อนหน้านี้เคยเป็นพนักงานขับรถให้กับเจ้าของร้านอาหารน่ะนะคะ
พอมีวิกฤตโควิด สิบเก้า

ถ้าตัวเองจะออกมารับบริจาคทิ้งลูกเอาไว้ที่บ้านเนี่ยไม่ได้แล้ว
แค่สามขวบเองให้ไปอยู่ร้อนบ้านสังกษีก็อยู่ไม่ไหว
ก็ต้องหอบกันมาแบบนี้ค่ะ

กลับบ้านก็ทางมาเจอประกาศเคอร์ฟิลล์อีก

จะให้ลูกเมียกลับบ้านเขาก็บอกว่ากลับไม่ได้

บางคนก็เขาก็แจกเงินร้อยหนึ่ง
ก็ห่อใส่ห่อข้าวอย่างนี้ก็ได้อันนี้เป็นส่วนที่ว่าซื้ออะไรให้ตัวเล็กมัน

นี้ครับ เพราะว่าเราก็ไม่มีอะไรที่จะไปแล้ว
ไปทำงานที่ไหนเขาก็ไม่เอาแล้วเพราะว่าช่วงนี้

สมัครงาน ตั้งแต่กลางเดือนมาเนี่ยประมาณเกือบสิบกว่าที่แล้ว
เขาบอกว่ายังไม่พร้อมรับยังไม่พร้อมรับ
ในชีวิตผมไม่เคยเจออย่างเงี้ย มัน มันหมดทางตันจริงๆอะ

หนูก็ยังบอกไปว่าถ้ามีคนใดคนหนึ่งได้ทำงานหรือว่าอะไรอย่างนี้
มันก็ยังพอดึงกันขึ้นนะพี่แต่นี่มันทั้งสองคนเลย
ถามว่าลำบากไหมลำบากมากเลยตอนนี้
ก็ได้เงินจากข้าวที่เขาติดมาในแม็กซ์ในกล่องนะคะก็พอได้ซื้อให้ลูก
ครอบครัวของในหลิวก็บอกว่าก็ต้องให้ชีวิตรอดไปวันแบบนี้ไปก่อนนะคะ

เพราะว่าตอนนี้ไม่เหลืออะไรที่กรุงเทพแล้วล่ะทั้งการงานการเงินไม่เหลือแล้วเป็นศูนย์นะคะ ครอบครัวของในหลิวมาอยู่ที่สวนลุมพินีได้สี่วันแล้วค่ะแล้ว
เขาก็บอกทีมข่าวของเราว่ามองซ้ายมองขวาเนี่ยนะคนตกงานเยอะมาก
บางคนนะเป็นถึงพนักงานฝ่ายบุคคลของบริษัท
ที่ถูกเลิกจ้างกระทันหันตั้งหลักไม่ทัน
มาอยู่ที่สวนลุมก็มีนะครับเนี่ยค่ะ

ก็บอกว่าช่วงเที่ยงเนี่ยนะ
คนไปปักหลักอยู่ที่สวนลุมเป็นร้อยคนนะคุณภาคภูมิ
คือปกติคนจะมาออกกำลังกายกันเยอะ
ทุกเช้าทุกเย็นเนี่ยฮะแต่ว่าช่วงนี้สวนสาธารณะเขาปิด

เขาก็เลยมาอยู่ตรงนี้กันไปก่อน
สำหรับคนที่เขาตกงานแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนตอนนี้นะครับ